คนติดตามเยอะแล้วนะ เปิดมาไม่ได้เปิดมาไม่เท่าไหร่ค่ะ ช่องนี้ครับ อ่าฮะ
ตอนนี้คนติดตามมาแปดหมื่นกว่า
แต่ว่ายอดวิวแต่ละคลิปรวมแล้วคือลงไม่ได้เยอะมากนะคะ
ประมาณ หกเจ็ด คลิปอะแต่รวมๆแล้วนี่ สาม ล้านกว่าวิวเหมือนกันนะทั้งหมดเนี่ย
แล้ววันที่หนึ่งกันยายนนี้รอติดตามค่ะ
เดี๋ยวลุงพลจะขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่จิน

คุณลีน่าจะว่ายังไงอีกป่ะคุณลีน่าจัง
ก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่จินวันที่หนึ่งกันยายนนี้ลุงพลบอก
ว่าโอ้โหลุงพลเนี่ยยินดีมากเลยที่เป็นส่วนหนึ่งบนเวทีของคุณจิน
ร้องเพลงตลอดเลยนะคะ รวมถึง ช่วงนี้เนี่ยถามลุงพลหน่อยลุงพล
ลุงพลเตรียมตัวพร้อมหรือยังคะตื่นเต้นมากหรือเปล่าลุงพลบอก
ว่าโอ้โหตัวลุงพลเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่หรอกเพราะว่าหลาย
ปีมาแล้วลุงพลก็ขึ้นเวทีร้องเพลงอยู่บ้างแต่จะมีตื่น
เต้นบ้างถ้าเกิดต้องไปร้องประกบคู่กับศิลปินดังอย่างพี่จิน
นั่นเองนะคะ แล้วลุงพลก็ขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเพราะว่า
จากที่รู้มาวันคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยคนน่าจะมาดูกันเพียบเลยอยาก
ยังไม่หมดไงแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมสนุกด้วยกันแล้ว
ก็ถามถึงกระแสแฟนคลับของลุงพลตอนนี้แหมพุ่งแรงแบบฉุด
ไม่อยู่จริงนะคะพอมีการปล่อยเพลงลุงพลที่ร้องกับพี่จิน
เพลงเต่างอยไปเนี่ยแค่ สองสามวันเนี่ยนะคนให้ความสนใจขึ้น
วิวเพลงนี้นี่คนดูสามล้านกว่าวิวแล้วแล้วที่สำคัญพอลุงพลเนี่ย
เปิดเป็นช่องมาลุงพลป้าแตนแฟมิลี่อย่างที่บอกค่ะลงคลิป
ไม่ได้เยอะนะคลิปล่าสุดที่ดิฉันไปดูแล้วคนเยอะคนดูเยอะ
เยอะเนี่ยเป็นคลิปที่ลุงพลกินข้าวเช้าป้าแตนถ่ายอันนี้
ยอดคนเข้าไปดูนี่ประมาณห้าแสนกว่าแล้วนะคะป้าแตนก็บอก
ด้วยนะบอกว่าตอนนี้ครอบครัวเนี่ยก็ไปได้สวยเลยแหละมีสิ่ง
ดีมีงานเข้ามาติดต่อมาแบบไม่ขาดสายเลยตอนนี้ไม่ต้องการ
อะไรแล้วรู้สึกว่าโชคดีมากที่มีคนคอยช่วยเหลือตลอดแล้ว
ส่วนเรื่องที่จะมีเวทีใหญ่ของลุงพลที่จะไปร้องเพลงกับคุณ
จินตลา เนี่ย ป้าแตนบอกว่า ก็ดีใจกับลุง พลนะที่ได้ทำ ตามความ แม่ ทำไม ตาแม่ผมไม่มา มาสามวันแล้วแม่
ฝันเพราะว่าจริงแล้วลุงพลก็ชอบร้องเพลงถามป้าแตนป้าแตน
ป้าแตนลองบอกซิคุณสามีร้องเพลงเพราะไหมคะนี่ป้าแตนบอกว่าลุงพลนะ
เหรอก็ร้องปกติอะไม่ได้เพราะมากอาจจะเป็นเพราะว่าป้าชินหรือเปล่า
เวทีกับลุงพลด้วยไหมป้าแตนส่ายหัวก่อนเลยไม่เอาอะป้าแตนร้องเพลง
เพราะเท่าลุงพลหรอกขี้อายด้วย ใช่ก็เนี่ยออร่าจับออร่าจับตอนนี้ดังแล้วไง ป้าแตนสวยขึ้นนะ
แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า ป้าแตนเนี่ยจะคอย อยู่ดู ลุงพลร้องเพลง จากข้าง ล่างเวที ก็อันนี้ก็ปกตินะ เพราะว่าก็ซ้อมมาอะไรมาก็ก็ ปกติแหละ
ส่งกำลังใจให้กับลุงพลดีกว่าส่วนเรื่องของน้องชมพู่เนี่ยก็ถามเหมือนกันนะคะ
แตนก็บอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้เร็ว
มั่นใจว่าลุงพลไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการตายของน้องชมพู่
ทีนี้มีอีกคนนึง นางจำลองเป็นเพื่อนสนิทของลุงพลค่ะ
บอกว่าวันที่ลุงพลขึ้นเวทีใหญ่ร้องเพลงเต่างอยอาทิตย์หน้าเนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่าลุงพลเนี่ยจะให้นางจำลองเนี่ยนะคะให้ป้าจำลองเนี่ยเป็นแดนเซอร์
บอกโอ้ยินดีมากเลยจะไปสร้างสีสันให้ทุกคนบนเวที
ส่วนท่าเต้นเนี่ยเต้นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ถ้าเกิดจะให้เต้นมั่วมันม่วนเนี่ย
เอาดูดูมันขนาดไหน นี่ค่ะซ้อมไว้เรียบร้อยแล้ว
เชื่อว่าบนเวทีก็ มันล่างเวทีก็สนุกแน่นอนนะคะอ่าใช่ ครับ